อีกหนึ่งข่าวเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับที่จังหวัดนครราชศรีมาเขาบอกว่าไปเจอกับโครนที่มันไหลเหมือนกับลาวา
เราเคยเล่าไปแล้วรอบหนึ่งว่ามันมีโครนผุดขึ้นมา
แต่ทีนี้มันมีเรื่องราวของความเชื่อด้วยเขาไปเจอกับก้อนหินที่มีลักษณะคล้ายกับกุมารทอง
แบบนี้ชาวบ้านเขาก็ยิ่งฮือฮากันไปใหญ่เอาไปดูกันหน่อยครับ ถ้าทางในสตูจะหนาวแล้วครับ ทำไมดิฉันขนลุกอะ ลมมาเลย เอ้าตามที่ชาวบ้านเขาบอก
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

คือทั้งบนนี้ก็เป็นจุบจิตนาการกันแบบนั้นเหมือนมีกุกผมแล้วก็เป็นคอเป็นสีสัตว์แต่หน้าก็ว่ากันไปครับผมเขาเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นรูปปั้นของกุมานทองมาให้โชคลาภกับคนในชุบชนก็ว่ากันไปแบบนั้นไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเขามองเป็นแบบไหนแต่ชาวบ้านเขามองกันมาเป็นแบบนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจาร
มาที่มันแบบว่าเป็นโครนคล้ายลาวาเนี่ยมันยังต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก่อนว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรยังไงแล้วอย่าไปใกล้มันอันนี้มันมีความอันตรายของมันอยู่
จริงคือตอนนี้เขาบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะมีการล้อมรั้วเอาไว้ เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ากันไม่ใช่แค่กันแต่คนนะเพราะว่า สัตว์บางทีเนี่ยที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาเดินตกลงไปเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้ก็ จะต้องมีการล้อมรั้วเอาไว้เดี๋ยวรอตรวจสอบกันว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะทั้งนี้ ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจ อืม อืม ค่ะ อะ